ไฟไหม้โกดังของโรงงานรับซื้อของเก่าอะ

เจ้าหน้าที่ดับไฟกองที่เป็นกระดาษ

ยังต้องฉีดน้ำดับฉีดน้ำเลี้ยงอยู่
นะครับเพราะไฟยังไม่สนิท
มันน้ำหนักตรงนั้นตั้ง สองพัน ตัน
ไอ้กองพลาสติกอะ เนี่ยครับ โอ้โหเนี่ยค่ะ

ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตะวนบ่อวินอำเภอศรีราชา

เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะ

ควบคุมไฟที่ไหม้กองกระดาษอัดก้อน
น้ำหนักกว่า สองพันห้าร้อย ตันได้แล้ว
เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เอง
แต่ยังไฟนะฮะไฟเนี่ยยังลามไปยังกองพลาสติกน้ำหนัก สองพัน ตันอย่างต่อเนื่อง
ลมมันแรงนะครับหน้าหนาว ลมกระโชกแรงตลอดเวลาทำให้การดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบาก
นิยมนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทองโอ้โหต้องเปลี่ยนกันมาฉีดเสร็จไปเติมน้ำ
ฉีดเสร็จไปเติมน้ำสลับกันครับ ช่วงบ่ายได้รับการสนับสนุนรถฉีดโฟมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีครับ
มาช่วยดับไฟคาดว่าวันนี้จะสามารถคุมไฟให้สงบได้แน่นอน ขณะเดียวกันนะครับ
เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษภาค สิบสาม
เข้ามาตรวจวัดค่ามลพิษพบว่า
มีควันไฟสีดำพวยพุ่งลอยขึ้นไปในอากาศจำนวนมาก
นะครับกระทบต่อสุขภาพของประชาชน
โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอศรีราชานะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง
โดยเฉพาะประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่สาม
หมู่บ้านใกล้กับจุดเกิดเหตุห่างไปเนี่ยมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหลังคาเรือนครับ